ทางกองทัพเรือ รู้สึกเสียใจ
ในการสูญเสีย ของกำลังพล ในส่วนนี้นะครับ
แล้วผมก็ได้ขอโทษทางญาติของกำลังพล
ว่ากองทัพเรือเราไม่สามารถที่จะ ช่วยชีวิตเขาได้
แม้ว่าจะใช้สรรพกำลังอย่างสุดความสามารถ
ในการที่จะตามหา แล้วก็ช่วยเหลือเขานะครับ
ขณะนี้ยังมีผู้สูญหายอยู่อีกสิบท่านนะครับ
ซึ่งกองทัพเรือก็ยังไม่ละความพยายามในการที่จะ เอ่อ
ค้นหาแล้วก็ยังหวังว่าหากมีผู้รอดชีวิตอยู่
เราก็จะพยายามค้นหาต่อนะครับ ก็ยังเหลืออีกสิบท่านนะครับ
ก็ยังรอเพื่อยืนยันที่จะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
และยืนยันจะดูแล ทุกครอบครัวนะครับ
โดยผู้บัญชาเนี่ย บัญชาชั้นต้นเนี่ย
และผู้บัญชาการตำรวจชั้นเนี่ยก็จะไปดูแลครอบครัวนะครับ
ถ้ามีอะไรที่ขาดเหลือทางผู้บัญชาก็จะดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับ
ขอยืนยันว่ากองทัพเรือยังให้การดูแล อ่า
กำลังพล แล้วก็ดูแลครอบครัว ทั้งในส่วนที่เอ่อ
ช่วยเหลือมาแล้ว เอ่อ เจ็บป่วยแล้วส่วนที่ เอ่อ
เสียชีวิตเราก็จะดูแลตามสิทธิอย่างเต็มที่นะครับ
ในเบื้องต้นเราได้ตั้งกรรมการเอ่อ
เพื่อจะสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับ สองประการก็คือ
เหตุการณ์ที่ทำให้ เรือหลวงสุโขทัย อับปางและจมลงนะครับ
ก็ต้องมาเอ่อสอบส่วนหาสาเหตุจาก เอ่อ
กำลังพลของเรือสุโขทัยที่มีชีวิตอยู่นะครับ
ในส่วนที่สองคือการดำเนินการหลังจากที่ เอ่อ
เรือได้อับปางลง ทั้งในส่วนของ เอ่อ เอ่อ
การช่วยเหลือ แล้วก็ในส่วนของสิทธิกำลังพล
ที่กำลังพลจะได้รับตามสิทธิ์นะครับขณะนี้กรรมการสอบสวนก็
กำลังดำเนินการสอบสวนอยู่แล้วคงจะมีผลการสอบสวน
ในส่วนที่สามารถเปิดเผยได้ก็จะเปิดเผยให้กับ เอ่อ
ทุกท่านได้รับทราบถึงสาเหตุและการดำเนินการในการช่วยเหลือ
เรือหลวงสุโขทัยในช่วงที่มีการอับปางลงครับ ส่วนแผนการกู้เรือตอนนี้มีแผนยังไงบ้างครับ ก็
ยังอยู่ในขั้นของการสำรวจนะครับแล้วก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมา

พิจารณาแนวทางการกู้เรือครับซึ่งอันนั้นเอ่อ
คงอาจต้องใช้ระยะเวลานะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิค
แล้วก็ต้องดูสภาพคลื่นลมที่เหมาะสมด้วยเพราะว่าการทำงานต้องอยู่ใน
ภาวะของ สภาพคลื่นลมที่เหมาะสมในการที่จะกู้เรือครับ